หนึ่งเรื่องคุณผู้ชมปัญหาเรื่องของการเกิดพฤติกรรมเลียนแบบของเยาวชนมันเกิดขึ้นจริงๆนะ
หลังจากที่มีข่าวที่มีการประกาศไปแล้วยกเลิกเคอร์ฟิลล์วัยรุ่นเขาก็มีการเรียน
กัน มีการโพสต์ภาพในออนไลน์ว่าถ้าได้ยอดไลค์เท่านั้นเท่านี้จะไปเต้นกลางสี่แยก สุดท้ายก็ไปทำแบบนั้นแล้วก็มีคลิปลงในโลกออนไลน์เนี่ยคลิปนี้เราให้คุณผู้ชมดูไปแล้วสักประมาณสองวันได้ ค่ะ
ก็ไปเต้นกลางสี่แยกมีคนถ่ายคลิปลงโซเชียลกันไปเนี่ย
รถลามันก็มีวิ่งอยู่บ้างอะไรแบบนี้นะฮะ
สุดท้ายเนี่ยถึงแม้จะลบคลิปไปแล้วกลัวโดนจับ
แต่พ่อแม่เห็นข่าว พาลูกไปมอบตัว
คนเดือดร้อนก็คือพ่อแม่นี่แหละ
คึกขนองผิดไปแล้วครับอะไรแบบนี้นะฮะ

แต่มันก็ไม่ทันหรอกนะหลักฐานมันมีอยู่ในโซเชียลมากมายนะฮะ
ก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายห้าคนคึกขนองไปเต้นโชว์กลางสี่แยกไฟแดงควนลังที่หาดใหญ่สงขรา
คนที่ถ่ายคือเด็กผู้หญิง ยืนถ่ายคลิปให้แล้วก็มีการโพสต์ในโลกออนไลน์นะเรานำเสนอข่าวไปแล้ว
ปรากฏว่าพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กในคลิปเขาเห็นว่าลูกเขาเป็นข่าว
พาลูกไปมอบตัวที่สภหาดใหญ่แล้วครับ

วัยรุ่นทั้งหกคนอายุสิบสามถึงสิบห้าปีทั้งชายและหญิงสารภาพ
สาเหตุที่ลงไปเต้นกลางสี่แยกเพราะเลียนแบบคลิปก่อนหน้าที่มีคนไปลงในโซเชียล นั่นไง
พอเป็นข่าวลบไปเลยแต่มันไม่ทันหรอก
มีคนคอปได้มีคนเห็นคลิปแล้ว
ก็เลยออกมาขอโทษขอโพยสังคม
แล้วก็บอกว่าอย่าทำตามผมแล้วกันอะไรแบบนี้
ไปฟังเสียงน้องกันหน่อย
ไม่ขับอะ ไม่ไม่ได้เว้นเลยครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าคลิปที่เห็นน้องอัดเอาไว้
ช่วงที่ยังมีเคอร์ฟิลล์อยู่ก็เลยเป็นการผิดกฎหมาย
ทั้งเรื่องของพรกรฉุกเฉินทั้งเรื่องของเคอร์ฟิลล์ ค่ะ
แต่ว่าคดีความมันก็เลยเถิดมาช่วงของการยกเลิก
เคอร์ฟิลล์ไปแล้วแต่ว่าคลิปนี้อัดเอาไว้ในช่วงที่ยังคงมีเคอร์ฟิลล์อยู่นะครับ

เรื่องนี้เป็นบทเรียนให้กับทั้งพ่อแม่เอง
แล้วก็เป็นบทเรียนให้กับกลุ่มวัยรุ่นคนอื่นว่า

ด้วยการที่มันขาดวุฒิภาวะเนี่ย

บานปลายให้กับตัวเองสังคมและครอบครัว
เพราะถ้าเกิดเป็นคดีความแล้วเนี่ย
คดีเหล่านี้มันเสียประวัติเด็กไปตลอดชีวิต

เรื่องของคดีความตำรวจเตรียมแจ้งข้อหากับวัยรุ่นทั้งหกคน
นะฮะแน่นอนต้องถูกดำเนินคดีไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

แล้วกันนะสำหรับเด็กวัยรุ่นต่างเนี่ยนะคะ